จังหวัดจันทบุรีนะคะพ่อเลี้ยงก่อเหตุใช้แฉลงตีศีรษะแฟนใหม่ของลูกเลี้ยงสาวอายุ สิบเจ็ด ปีจนเสียชีวิตเลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจรวบรวมหลักฐานและตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่ผู้ต้องหาขี่รถเข้าไปก่อเหตุ
การก่อเหตุคือใช้แฉลงเหล็กกระหน่ำตีนายสำรวมผู้เจริญอายุห้าสิบสามปี
อยู่ที่ห้องแถวห้องแถวหนึ่งพื้นที่ตำบลพลวงอำเภอเขาคิชกูจังหวัดจันทบุรีค่ะ
หลังจากนั้นก็ถูกตำรวจตามรวบตัวได้ในเวลาต่อมานะคะ
ทราบชื่อคือนายสุริยาศรีคำอายุสามสิบเจ็ดปี
แล้วก็ควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ในช่วงของการสอบปากคำนายสุริยาเนี่ยเล่าบอกว่า
ตามนายสำรวมแฟนใหม่ของลูกเลี้ยงสาวอายุ สิบเจ็ด ปีไปที่หน้าห้องแถว
หลังจากที่ทราบว่านายสำรวมเพิ่งกลับจากพาลูกเลี้ยงสาวไปฉลองวันวาเลนไทน์
ทำให้ตัวเองเกิดความหึงหวง
สารภาพแบบนี้เลยหึงหวงลูกเลี้ยงสาว
โดยอาศัยจังหวะขณะที่นายสำรวมกำลังเปิดประตูจะเข้าห้องพัก
แฉลงกระหน่ำตีที่ศีรษะหลายครั้ง
นายสำรวมบาดเจ็บสาหัสนอนแน่นิ่งไปนะคะ
นายสุริยาเห็นแบบนั้นก็เลยรีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ส่วนนายสำรวมเพื่อนห้องแถวใกล้เคียงกัน
ได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้า
แต่ว่าได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ด้านผู้กำกับสพเขาคิชกูธบอกว่า
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ต้องหามีสัมพันธ์ลึกซึ้งเชิงชู้สาวกับลูกเลี้ยงสาวของตัวเองมานานหลายปีแล้ว
ก่อนที่ลูกเลี้ยงสาวจะไปคบหากับแฟนใหม่
ซึ่งก็คือนายสำรวมได้เพียงหกวัน
เบื้องต้นได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
จากการสอบสวนในเชิงลึกยังไปทราบอีกว่า
ขณะที่ลูกเลี้ยงสาวอยู่กับนายสุริยาซึ่งเป็นผู้ต้องหาได้เคยตั้งท้องและคลอดลูกสาว
ตอนนี้อายุประมาณสองขวบแล้วนะคะซึ่งก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นลูกของนายสุริยาพ่อเลี้ยงคนใหม่ด้วย
ซึ่งจะได้นำตัวเด็กไปตรวจดีเอ็นเอ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าถ้าพบว่าดีเอ็นเอออกมา
ผลว่าเด็กคนนี้อายุสองขวบเป็นบุตรที่เกิดจากนายสุริยาพ่อเลี้ยงจริง
จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะก็คือข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีอีกหนึ่งกระทงค่ะ ครับ